เอาคุณคะไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะ
สำหรับแฟนมิวซิเคิลนะคะคุณละครเวทีและสุดยิ่งใหญ่เลย
คุณบอยทะกลเกียจเฉลยแล้วค่ะว่าแม่นาคภาคล่าสุดเนี่ย
นี่เลยคุณเห็นไหมข้างหลังคุณตู่พบทรค่ะ
แล้วก็มาประกบคู่กับนักแสดงเจ้าบทบาทคุณนัทมีเรียค่ะ
คุณนัทมีเรียเนี่ยภาคที่แล้วเธอก็เล่นเหมือนกันนะคะ
ลุกกันทั้งเวทีแล้วค่ะ พลังเสียงนี่เรานี่แบบติดต้องติดตามจริงนะคะ
แล้วก็นอกจากนักร้องเสียงดีค่ะจะมารับบทพ่อมากบนเวทีแล้วนะคะ
ก็ยังได้รับคำชื่นชมด้วยว่าเป็นสามีแห่งชาติค่ะ
หลังจากปล่อยคลิปสระผมให้ภรรยาที่กำลังตั้งคันถึงเจ็ดเดือนค่ะ
จนทำเอาเหล่าฟอลลอเวอร์อิจฉามากเลยนะ
แล้วก็เทใจยกให้เจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นสามีแห่งชาติคนล่าสุดไปแล้วคุณ
โอ้น่ารักมากเลยนะคะ
เป็นพ่อมากสามีแห่งชาติคนใหม่อย่างนี้ป่ะคะ ใช่

ภรรยาเป็นไงคะเจ็ดเดือนแล้ว
ยังไม่เจ็ดครับประมาณหกเดือนกว่าครับ
ก็เป็นคุณแม่แฮปปี้ครับล่าเริงอารมณ์ดีตลอด
แล้วก็ยังคงมากับผมตลอด
ก็เป็นคลิปที่เราทำกันเล่นนะครับ

ก็ หลายคนก็

มันอยู่ที่การจุ๊บปากกันนี่แหละคุณ
ในคลิปเนี่ยแหมมันน่ารัก

นะคะแหมอิจฉาจริงเลยฝากคุณภรรยาบ้างดีกว่านะ
ที่ตอนนี้ตั้งคันได้ราวเจ็ดเดือนแล้วเนี่ยฮะ

บอกกับบันเทิงไทยรัฐสั้นนะแต่อิ่มเอมเลยด้วยนะ
ว่าสามีเนี่ยก็ดูแลแบบนี้ดีตลอดนั่นแหละค่ะ
ก็ตามนั้นเนาะ อ๋อแต่ว่าพี่ตู่เขาดูแลแบบนั้นเลยป่ะคะ ก็ตามนั้น
ใช่ค่ะ ท้องยิ่งดูแลทุกก้าวเลย
ตื่นเต้นไหมอีกแป๊บเดียวก็จะคลอดน้องแล้ว
ตื่นเต้นค่ะ อีกนิดนึง

ก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้แบบเตรียมอะไรมากอะค่ะ
เออน่ารักจริงนะคะแหมคุณแจ๊กกะรีนค่ะ
ไม่พลาดที่ไปสัมภาษณ์นะคุณภรรยาคุณตู่นะคะน่ารักจริงเลย
ก็ขอให้คลอดปลอดภัยทั้งคุณแม่ลูกนะคะ
ชีวิตดีชนะเลิศชนะสาวไปข้อนประเทศเลยนะคะ